ใครจะใช้สีอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง
วันเดือนปีเกิดเอ่ยอะไรก็ว่ากันไปซึ่งต้องบอกว่าเรื่องความเชื่อของสีก็เป็นเรื่องใกล้ตัว
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พูดได้ว่าเป็นการเสริมดวงเสริมห่วงจุ้ยด้วย
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปเสริมดวงเสริมห่วงจุ้ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบนเตียง

มันสำคัญนะคุณชนะเพราะอะไรเพราะเตียงนอนเนี่ยมันอยู่ในห้องนอน
การจัดฮวงจุ้ยในห้องนอนให้ดีก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
แต่ถ้าหากว่าเราเลือกสีผ้าปูที่นอนผ้าปูเตียงเนี่ยให้เหมาะให้ถูกฉลกกับเราด้วย

เพราะฉะนั้นวันนี้มาฟังกันค่ะว่าใครเกิดวันไหนเหมาะกับผ้าปูเตียงสีอะไร
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปตามติดชิดขอบเตียงนอน
โดยเฉพาะเรื่องของสีผ้าปูที่นอน เพราะมันส่งผลต่อดวงและห่วงจุ้ยของคุณค่ะ
ถ้าผ้าปูที่นอนที่ไม่ถูกโฉลกกับคุณแล้วล่ะก็
จะส่งผลให้เกิดอาการนอนไม่หลับกระสับกระส่าย
แถมบางครั้งทำให้สมองมึนคิดงานไม่ออกก็เป็นได้
วันนี้เราเลยจะมาเลือกสีผ้าปูที่นอนให้ถูกโฉลกกับวันเกิดของตัวเองกันค่ะ
มีสีอะไรบ้างไปชมกันเลย
เริ่มกันที่คนที่เกิดตรงกับวันจันทร์
คนที่เกิดตรงกับวันจันทร์อุปนิสัยเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อน
ต้องใช้ผ้าปูที่นอนสีโทนเย็นเข้ามาช่วย

ต่อกันที่คนที่เกิดตรงกับวันอังคาร
คนที่เกิดตรงกับวันอังคารเป็นคนที่หนักแน่น
สีผ้าปูที่นอนที่เหมาะกับคนที่เกิดวันนี้ก็คือ

และสีจำพวกโทนดำค่ะ
ต่อกันที่คนที่เกิดตรงกับวันพุธ

ดังนั้นสีผ้าปูที่นอนที่เหมาะกับคนวันนี้ก็คือ

เพื่อช่วยให้ผ่อนคลายความเครียดนั่นเองค่ะ
แต่ถ้าใครยังโสดอยู่ไม่ควรใช้สีแดงนะจ๊ะ

ต่อกันที่คนที่เกิดตรงกับวันพฤหัสบดี
สำหรับสีผ้าปูที่นอนที่เหมาะกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีก็คือ

สีเหล่านี้จะช่วยให้ผ่อนคลายความตึงเครียดจากเรื่องต่างๆที่ประสบมาได้อย่างดีค่ะ

ขอแนะนำว่าให้ใช้สีตามวันเกิดของคุณแม่บ้านนะคะ
เพราะคุณพ่อบ้านจะได้อยู่ในโอวาสค่ะ
ต่อกันที่คนที่เกิดตรงกับวันศุกร์
สำหรับสีผ้าปูที่นอนที่เหมาะกับคนที่เกิดวันศุกร์ก็คือ

สีเหล่านี้จะช่วยทำให้คนเกิดวันนี้มีเสน่ห์มากขึ้นนั่นเองค่ะ
ต่อกันที่คนที่เกิดตรงกับวันเสาร์
คนที่เกิดวันนี้พลังอำนาจจะอยู่ที่

การใช้สีเหล่านี้ในการปูที่นอนก็จะทำให้นอนหลับสบายขึ้นค่ะ
ปิดท้ายกันที่คนที่เกิดตรงกับวันอาทิตย์
สำหรับสีผ้าปูที่นอนที่เหมาะกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือ

สีเหล่านี้จะช่วยทำให้นอนหลับได้สนิทมากขึ้นค่ะ

เลือกสีผ้าปูที่นอนยังไงให้ถูกฉลกกับคนเกิดแต่ละวัน
คือผมจะบอกแบบนี้ว่าผ้าปูที่นอนเนี่ยนะมันจะมีผลกับผู้หญิงอย่างมากเลยนะ
ผู้หญิงเนี่ยเขาชอบซื้อผ้าปูที่นอนใหม่

แล้วยิ่งถ้ามาทรงมาเซลล์นะพอกับเสื้อผ้ากระโจนเข้าใส่เลย

ก็จะได้พักผ่อนได้อย่างดีมีความสุข